สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เที่ยงแบบนี้เจอเจอกับเราสองสาวนะคะกับเชอรี่แล้วก็พลอยค่ะ
ใช่ค่ะต้องบอกว่าคุณผู้ชมตื่นกันได้แล้วนะคะไม่ใช่มาปลุกให้ดูข่าวนะ
เพราะว่าอะไรต้องตื่นตัวกันได้แล้วกับค่าฝุ่นละอองที่มันเกินมาตรฐานนะคะ
ไม่ใช่แค่เฉพาะวงการบันเทิงทุกคนในสังคมเลยตอนนี้โดยเฉพาะหลาย ๆ พื้นที่ที่มีการออกมาตรการเตือนมาแล้วนั่นเองนะว่า
ให้ทุกท่านต้องคอยดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็คอยระมัดระวัง

ไม่ใช่หมอกจางและควันค่ะฝุ่นล้วนเลย
คือเป็นข่าวใหญ่มากนะคะที่ทุกคนจะต้องดูแลตัวเอง
เป็นมลภาวะทางอากาศค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐานค่ะ
ชาวกรุงเนี่ยภาวะกันเป็นแถบเลย
ล่าสุดเมื่อเช้านี้นะคะไปเจอนักแสดงรุ่นใหญ่มาพี่ต้นตรการ
บอกว่าตัวเองเนี่ยเจอฤทธิ์ค่าอากาศเป็นพิษค่ะ
แล้วก็ทำให้ป่วยเรื้อรังเป็นหลอดลมอักเสบตั้งแต่ปีใหม่ยาวมานะคุณ
แล้วหนักข้อเข้าเมื่อวานนี้เห็นบอกไอเป็นเลือดค่ะ
วันว่าจะไปอาการนี้จะไปติดกับลูกอีกสองคนด้วย
แม้ว่าทางแพทย์เองไม่ได้ระบุชัดนะคะว่าสาเหตุหลัก
มาจากการสูดฝุ่นละอองมหาภัยนี้
แต่ก็แนะนำให้คุณผู้ชมทุกคนนะคะหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง
เพราะว่าฝุ่นควันจากรถแล้วก็การก่อสร้างอะไรต่างมันเยอะมากจริงค่ะ
เดี๋ยวไปฟังอาการพี่ต้นกันหน่อยค่ะ
หลักน่าจะมาจากเรื่องของมลพิษที่เกิดจากรถ
รถหนักเลยก็คือรถบรรทุกรถขนส่งมวลชนทั้งหลายนี่แหละ
คือป่วยไม่สบายมาตั้งแต่ก่อนปีใหม่
เป็นทั้งหลอดลมอักเสบแล้วก็มีอาการไอออกมามีมีเลือดออกมาด้วย
แต่ทุกวันนี้ไม่กล้าออกไปยืนเพราะว่าเวลาโดนแดดทีไรก็จะรู้สึกแบบ
กลับมาทำไมมันยิ่งป่วยหนักขึ้นแล้วมันหายช้าลงด้วย
อาจจะเป็นห้องปรับอากาศก็ต้องยอมรอให้ฝุ่นควันมันจางลงนิดนึง

ทำไมจะต้องให้มนุษย์เป็นคนทำเราต้องช่วยดูแลธรรมชาติก่อน
เดี๋ยวธรรมชาติมันจะบำบัดเราให้
คือง่ายตอนนี้นะดูแลตัวเองด้วยการสวมหน้ากากอนามัย
ป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะจะออกไปที่ไหนก็ตามเนี่ย
ใส่เอาไว้เถอะเพราะว่ามันอนุภาพของมันเล็กจริง
นึกนะคุณผู้ชมว่าเส้นผมเส้นหนึ่งเนี่ยพาเข้ามาปุ๊บ
ศูนย์กลางของมันเนี่ยนะค่าฝุ่นเนี่ยหนึ่งในยี่สิบห้า

คือมันอนุภาพมันเล็กมากนะคะสามารถที่จะเล็ดลอดเข้าไป
ในร่างกายของเราซึ่งจะทำลายระบบทางเดินหายใจ
เขาบอกว่ามีการแนะนำนะคะให้โหลดแอปพลิเคชัน
ที่เป็นการวัดค่าฝุ่นละอองมาถ้าเกิดว่าเกินร้อยเนี่ย
บางคนไม่ออกจากบ้านแต่ถ้ามันจำเป็นที่จะต้องออก
ก็นี่แหละค่ะอย่างที่เชอรี่บอกไปใส่หน้ากากกันเอาไว้
มีหลายแอปพลิเคชันนะลองเสิร์ชดูกันได้
ที่จำได้ตอนนี้นะ ลองไปโหลดกันดูนะคะ
ลองเสิร์ชหาข้อมูลกัน ดูนะ อะคุณผู้ ชมค่ะ ใช่ค่ะอะข่าว ต่อไปฉันจะกั้นหายใจอ่านข่าว